ที่บางแสนแน่นอนที่บางแสนก็จะมีเตียงผ้าใบวางอยู่
ตั้งอยู่แถวริมหาดแล้วก็จะมีร้านอาหารก็เต็มเหมือนกัน
คนที่ไปนั่งก็ต้องเสียเงินค่าเตียง เสียค่าที่นั่งก่อนแล้ว
แล้วก็ไปสั่งอาหารทานแต่ประเด็นคือเขาบอกว่ามีครอบครัวหนึ่งไปนั่งชิว
กินอาหารทะเลอยู่แต่ว่าถูกกลงของคนที่ดูแลเตียงเนี่ย
โกงเรื่องของค่านั่งเตียงผ้าใบ
ก็เลยเป็นการถ่ายคลิปเจรจากันระหว่างผู้โพสต์กับคนเก็บเงินค่าเตียงผ้าใบที่ชายหาดบางแสน
ฝ่ายคนโพสต์คนถ่ายเป็นลูกค้ายืนยันว่าทางร้านเก้าอี้ผ้าใบเนี่ย
ยังไม่ยอมทอนเงินมาจ่ายไปแล้วแต่ไม่ยอมทอนเงินให้
หลังจากจ่ายด้วยแบงค์พันเป็นค่าเก้าอี้ไปจ่ายแบงค์พันไปแต่ค่าเก้าอี้เพียงสามร้อยบาท
ฝ่ายคนเก็บค่าเตียงผ้าใบก็ยืนยันเฮ้ยทอนไปแล้วเจ็ดร้อยนี่
ก็ให้พันหนึ่งผมทอนไปเจ็ดร้อยแล้วท้าทายถ้าไม่จริงไปแจ้งความผมเลย
แบบนี้ฝ่ายลูกค้าที่เป็นลูกค้าก็เก็บของออกจากเก้าอี้ผ้าใบ
แล้วก็เตรียมไปแจ้งความไปแจ้งความกับตำรวจท่องเที่ยวและเทศกิจ
อยู่อยู่มีเด็กคนนึงวิ่งเอาเงินมาให้เจ็ดร้อยครับ เงินทอนเตียงผ้าใบครับ อ้าว
แล้วตอนแรกบอกว่าทอนแล้วไงนั่นน่ะสินะฮะก็เลยเชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะเป็นกลง
ก็เชื่อว่า น่าจะเป็นกลงของคนที่ดูแลเตียงผ้าใบนะครับก็เป็นข่าวเสื่อมเสียให้
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บางแสนทีนี้นายก ตุ้ยนะฮะก็คือนายณรงค์ชัยคุณ
ปลื้มนายกเทศมนตรีเมืองแสนศุกร์นะฮะออกมาชี้แจงว่า
ตอนนี้สั่งการให้คนไปตรวจสอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็มีการเชิญทั้งลูกจ้างแล้วก็คนที่เป็นลูกค้าเป็นผู้โพสต์เนี่ย
เข้าไปชี้แจงกับเทศบาลแล้วด้วย
ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร
ก็เป็นข่าวเสื่อมเสียและผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ไปดูผลที่สืบสวนออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ผลการสืบสวนทางลูกจ้างล็อกผ้าใบแจ้งว่าได้ทอนเงินให้กับลูกค้า
แต่ลูกค้าอุ้มลูกอยู่เลยยังไม่ได้ทอนเงิน
สักพักหนึ่งจึงนำเงินทอนไปทอนให้กับอีกคนนึง
ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกันไม่มีเจตนาโกงเงินทอน
และฝั่งลูกค้าก็ยอมรับว่าเข้าใจ
ก็เลยมีการตักเตือนผู้ประกอบการไว้นะคะ
เพราะว่างานบริการลูกค้าจะต้องระมัดระวังใครคิดโกงลูกค้า
เสื่อมเสียและจะถูกไล่ออกทันทีค่ะ
อืม อะเป็นว่าเคลียร์กันไปนะฮะ